เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งอาชีพการใช้เสียงคุณผู้ชมค่ะ
เป็นการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานในจังหวัดชัยนาธนะคะ
จากบรรยากาศการเชียร์เรือยาวจากกองเชียร์สองฝั่งน้ำแล้วเนี่ยนะคุณผู้ชม
อีกหนึ่งสีสันที่เป็นไฮไลท์ของงานเรือยาวก็คือนักภาคนี่แหละค่ะ

พ่อเมืองต้องไปเอาใจพ่อเมืองไปไว้
ว่าคาถาดีสยามคาถาดีพระไปดีครับ
น้ำก็แตกกระเด็นเส้นซ่านโอ้โห ไปไปไปไปไปจำไปจำไปเมื่อสักครู่มี

ให้มันเกี่ยวข้องกับชื่อเรือมีทั้งโอ้โหหลายเรือเลยนะครับ
เจ้าแม่ประดูเงินประดูทองนรสิงอะไรแบบนี้
เทพนรสิง โอ้ยชื่อดังเลยนะ เออเทพนรสิง
พวกเรือต่างเหล่านี้นะคะเป็นสำหรับเทศกาลประเพณีการแข่งเรือยาวของเขานะคะ
ชัยนาธนั่นเองผู้ที่ชื่นชอบกีฬาชนิดนี้เนี่ยก็จะรู้กันดีอยู่แล้วว่าสีสันของการแข่งขันเรือยาว
ภาคเรือยาวถูกต้องซึ่งไม่ใช่ทุกคนจะทำได้นะ
อย่างเราอย่างนี้ยังทำไม่ได้เลยคุณ
แวบเดียวก็เสียงแหบเสียงแห้งแล้วครับ

สิ่งสำคัญก็คือไหวพริบปฏิผ่าน
รวมถึงลีลาแล้วก็น้ำเสียงที่มันปลุกเหล้าคนดูได้นะคะ
ซึ่งนักภาคแต่ละคนก็จะมีเอกลักษณ์แล้วก็ลีลาเฉพาะตัว

สามารถรับส่งไม้ต่อกันในการภาคได้อย่างลงตัวนะ
คือมันไม่มีการขัดห่วงอารมณ์กันเลย

ไปภาคเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นเคยมีอะไรบ้างไหม ยังไง

ล้อเล่นไม่มี

ปัญหาอย่างเดียวคือขอน้ำเปล่าเยอะหน่อย

ก็คือลีลาการภาคของนักภาคเรือยาว
ถูกยกให้เป็นราชินีแห่งกีฬาบนสายน้ำค่ะ
สำหรับลีลาการพายของฝีพาย
เขาถูกยกให้เป็นราชาของกีฬาแห่งสายน้ำนั่นเองนะคะ
ซึ่งทีมนี้นะคะคือทีมนักภาคเรือยาวไทยสี่ภาค

มันซะยิ่งกว่าฟังเชียร์มวยซะอีกคุณผู้ชม
เออบอกจริงสนุกสนานจริง
ถ้าเกิดว่าใครได้ไปดูบรรยากาศการแข่งขันเรือยาวสดนะ
ริมฝั่งแม่น้ำนะเราก็จะได้ยินเสียงภาคแบบนี้ตลอดเลย

บางทีดูคนภาคนั่นแหละมันไม่แพ้
ทั้งที่มันห่างกันเป็นวานะ

ขาดไม่ได้เลยของงานประเพณีการแข่งขันเรือยาวแบบนี้นะคะ

ด้วยเดี๋ยวรอติดตามกันนะดีไม่ดีคุณชนะอาจจะไปพักเลย

เดี๋ยวรอดูรอดูแต่ไม่ไหวจริงนะครับ
แป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้ว หายใจยังไงนะเก่งจริง หายใจทั้งผิวหนังเหรอคะ